ไปดูที่เพชรบูรณ์ดีกว่านะฮะ สวยก็สวยสวยหยอกหยอกหยอกสวยสวยสวยก็แล้วแต่จะคิดค่ะ
แต่ที่เพชรบูรณ์เนี่ยสวยจริงคือความสวยงามของศิลปะที่เขาวาดลงบนโอ่งแล้วที่สำคัญคนที่เขาวาดเนี่ย
เฮ้ยสุดยอดฝีมือเลยนะครับ
เป็นไง ไม่ธรรมดา แต่ละใบนะครับถูกแต่งเติมด้วยสีสันจากปลายผู้กัน ของเรื่องราวที่เล่าเรื่องของวิถีชีวิตวัฒนธรรมและการละเล่นประเพณีไทย สวยจริง
ใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเนี่ยนะฮะที่วัดพดุงราชก็คือวังชนางบ้านวังชนางตำบล ท้ายดงอำเภอวังโป่งที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยบอกเลยว่าต้องเหลียวหันมามองคอแทบเคล็ดเฮ้ยเพราะสวยจริง

ไม่ได้มาแซวหรือว่าอะไรยังไงนะ
เขาเรียกว่าช่างคนนี้ว่าช่างเป๋จริง
คือช่างเป๋เนี่ยแม้จะมีร่างกายที่ไม่สมบูรณ์เหมือนใคร
แต่ความสามารถทางด้านช่างของแกเต็มร้อย

คือบอกเต็มร้อยไม่ได้ต้องเกินไปเป็นล้านเลยนะ

เพราะทั้งหมดนี่คือพรสวรรค์แล้วก็ความขยันจริง
เป๋เล่าว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเรียนศิลปะเลยนะ

แกก็เลยเดินไม่ถนัดเหมือนคนทั่วไป
แต่ด้วยความชอบศิลปะแกฝึกฝนฝีมือมาเรื่อย
แต่ว่าฝึกยังไงพี่เป๋เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปหาศึกษากับ คนที่วาดเก่งอยู่แล้วนะครับ จะเป็นลูกมือครับ
บ้างเป็น ช่วยงานเขาบ้างอะไรบ้างครับของอาจารย์คนไหนเก่งๆผมก็จะไปช่วยงานเขานะครับ
เออเล่าไปวาดไปเรื่อยสุดยอดจริง
แกบอกว่าแกสะสมประสบการณ์แบบนี้นะมาเรื่อยนี่ก็สิบยี่สิบปีแล้วนะ
แล้วบนเส้นทางสายอาชีพงานศิลปะเนี่ยมีโอกาสได้สร้างผลงานบนฝาผนังโบสถ์
แล้วก็ตามสาราวัดต่างมาแล้วหลายที่ทุกวันนี้ครับหารายได้เลี้ยงตัวเอง
จากพรสวรรค์แล้วก็พรแสวงที่ตนเองนั้นมีส่วนโอ่งเนี่ยถามว่าวาดไปทำไม
วาดเพื่อนำไปประดับตกแต่งวัดเกิดจากความศรัทธาของชาวบ้านที่เขาบริจักษ์โอ่งมาไง
บริจาคมาเยอะทีนี้องค์ธรรมดาทื้อเนี่ยมันก็ดูธรรมดาไป ดูไม่สวยนะ
ใช่ครับน้องใบตองก็เลยวาดภาพนี้ลงไปด้วย
คือวาดไปแล้วไม่ใช่แค่โอ่งสองโอ่งนะ
เท่าไหร่คะ โอ้ยใช้เวลาไปเท่า สิบแปดลูกแล้ว
เนี่ยแต่ถือว่าตั้งใจมากนะคะ
ใบหนึ่งใช้เวลาวาดประมาณสัก สองถึงสาม วัน
คุณก็คิดดูแล้วกันคือความมุมานะพยายามของแกเนี่ย
สุดยอดจริงจัดไปแล้วถึงสิบแปดลูก

ผมว่าลองไปช่วยอุดหนุนแกไหม
ดีนะ ซื้อโอ่งไปเพิ่มเอาไหมหรือว่าจะไปเที่ยวชมที่วัด